อีกหนึ่งข่าวนะคะของครอบครัวพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มนะคะ
อย่างที่เราทราบกันนะคะพี่โป๊งเหน่งเนี่ยเขาเสียไปแล้วจากไปแล้วนะคะ
แต่ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ครอบครัวก็ยังต้องทำอยู่นะคะ
โดยเมื่อวานนี้นะคะลูกชายน้องเฮงเชิญยิ้มค่ะ
พร้อมด้วยคุณแม่หมูนะคะแล้วลูกคนอื่นค่ะ
ได้นำอัฐิของพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มไปลอยอังคาร
ที่วัดโบดอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีตามภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ
โดยก่อนไปเนี่ยลูกชายนะคะคุณเฮงได้ไปไหว้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ
ที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ซึ่งเป็นสารที่ที่โป๊งเหน่งเนี่ยเขาผูกพัน
แล้วก็ใช้ชีวิตตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเองค่ะ
โดยน้องเห็งนะคะยังไม่พลาดพาไปส่องเลขขันน้ำมนต์ค่ะ
ก่อนออกมาด้วยคุณผู้ชมนะคะซึ่งก็ตามภาพที่เห็นเลยนะคะอย่างที่บอกไป
โดยระหว่างที่นั่งเรือเมฆขลาเจ้าพญานะคะกท.
ฟังทันไหมคะ ตามที่เห็นเลยนะคุณผู้ชม สอง หก หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ สาม แบบนี้เลยค่ะ
ก็นั่งไปเนี่ยค่ะก็ไปลอยอังคารกลางแม่น้ำค่ะ
ต้องบอกว่านะคะพี่หมูภรรยาพี่โป๊งเนี่ยพี่โป๊งเหน่งเนี่ยค่ะยังมีสีหน้าที่เศร้าค่ะ
แต่เจ้าตัวก็บอกว่าอยากมาทำหน้าที่ของภรรยาเป็นครั้งสุดท้ายให้ดีที่สุดค่ะ
พร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าไม่ห่วงเธอขอให้ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ
ไม่ต้องห่วงเธอหรอกค่ะคุณผู้ชมเพราะลูกจะทำหน้าที่ดูแลเธอเป็นอย่างดีค่ะ
ก่อนจะทิ้งท้ายว่าไม่ต้องมาหานะเพราะว่าฉันกลัว
คือเป็นความเชื่อแหละว่ามาเข้าฝันมาหาตลอดค่ะ
ขอแค่งวดนี้มาให้โชคก็พอไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
คิดถึงตลอดเวลาค่ะ ให้เธอไป สู่ สวรรค์ ภพภูมิที่ดี ขอให้เธอเป็นเป็นเทวดา และเธอก็มองลงมา เธอจะเห็นฉันอ่าภพภูมิที่ดีเนาะ
กับลูกลูกจะดูแลฉันเอง สู้ๆนะพ่อ เธออยู่ในใจฉันตลอดเวลารัก
พ่อมากที่สุด งวดนี้นะพ่อนะ คน inbox มาถามเยอะมาก สอบถามเยอะมาก ขอเต็มๆ ขอให้คุณพ่อโป๊งเหน่งไปมอบโชคให้ทุกคนนะครับ
งวดที่แล้วอะค่ะเลขห้องอะสองตัวเต็มๆนะคะ